ข่าวแรกวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่สาวน้อยเนยวรัฐาค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเธอก็พาครอบครัวไปเคาน์ดาวน์กันที่เขาใหญ่นะคะ
งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะควงคู่หวานใจหนุ่มฤทธิกาชัยเข้าไปด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าแฮปปี้สุดเลยเพราะว่านานทีจะได้เจอเจอครอบครัวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะจ๊ะ
ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอบอุ่นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับเนยวรัฐาที่มีโอกาสพาครอบครัวเที่ยวฉลองแฮปปี้นิวเยียร์ที่เขาใหญ่
แถมงานนี้ค่ะมีหนุ่มคนสนิทอย่างฤทธิกาชัยไปเสริมทัพความสุขด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งสาวเนยบอกว่ารู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้น
เพราะว่านานทีจะได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ซึ่งทางด้านหนุ่มฤทธิ์เองก็เข้ากับคุณพ่อคุณแม่ได้ดีนะคะ
ส่วนแพลนที่จะเข้าไปสวัสดีปีใหม่ทางด้านครอบครัวของฝ่าย

ขอให้ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติจะดีกว่านะคะ

ใช่ค่ะพี่ไปด้วย เป็นไงบ้างคะพี่ฤทธิ์เขาคุย
โอ้ยพี่ฤทธิ์เขา

มาถึงก็ปล่อยมุกใส่พ่อกับแม่ตลอดเวลา
ที่บ้านโอเคอยู่แล้วค่ะก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะเข้าไปค่ะ
แล้วช่วงนี้ก็แบบติดซ้อมละครด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรค่ะก็นะไปตาม

แต่มันถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ถึงเอง
ถ้าเรารู้สึกว่าแบบพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
แล้วพี่เขาพร้อมคือเราพร้อมกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าถึงเวลาแต่งก็แต่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบต้องแบบ
อยากรีบแต่งอะไรอย่างนั้นนะคะ